ไม่รู้ว่าเราจะต้องอ่านข่าวลักษณะแบบนี้ไปอีกกี่ครั้ง

เกี่ยวกับพวกสายเคเบิ้ลสายสื่อสารที่มันห้อยลงมา
แล้วทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนประสบเหตุ
คราวนี้เกิดขึ้นกับสามแม่ลูกค่ะคุณผู้ชม

คือสามแม่ลูกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถูกสายนี้เกี่ยว
ได้รับบาดเจ็บสามคนแต่เกือบหวิดตายหมู่เหมือนกันนะ
อันนี้ถูกเก็บไปแล้วเรียบร้อยบ้างแล้วนะคุณ
เพราะจริงเนี่ยมันระโยงระยางห้อยย้อยอยู่ถึงพื้นเนี่ยนะฮะ

ประชาชนนี่แหละที่เอาไปพัน
เพื่อที่ไม่ให้มันห้อยลงมาขวาง
แล้วเดี๋ยวมีอุบัติเหตุอื่นตามมา
มีเด็กน้อยได้รับบาดเจ็บด้วยนะจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไงแม่มากับลูกสองคน
ลูกอายุแปดขวบกับสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าช่วงประมาณสองทุ่ม
ซึ่งคุณแม่เนี่ยนะคะคือนางศรีศุกร์แซ่เล้าอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็อยู่ที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพร
คุณแม่เขาเป็นนักธุรกิจรับซื้อพวกยางพาราในตลาดละแม

บอกว่าวันนั้นเนี่ยสิบห้าก็คือวันเสาร์ใช่ไหม
ดึกแล้วนะใช่สองทุ่ม ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เป็นมอเตอร์ไซค์สกุปปี้ไอสีชมพู
ทะเบียนขอไข่งองูยอยักษ์เจ็ดเจ็ดแปดชุมพรเนี่ย
ขี่จากร้านรับซื้อยางจะไปบ้านเพื่อน
อยู่ไม่ไกลค่ะคุณผู้ชมประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็มีลูกสองคนซ้อนมาด้วย
คนเล็กเนี่ยก็คือน้องพัทรพัฒน์แซ่เล้าอายุแปดปี
ส่วนลูกสาวก็คือเด็กหญิงพัทรพรแซ่เล้าอายุ สิบเอ็ด ปี

ทีนี้ตอนที่กำลังจะผ่านโรงเรียนประชาเอื้ออารีเนี่ย
ไฟถนนมันดับพอไฟดับเสร็จแล้วมันก็มืดหมดสิคะตอนนั้น
คุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วแม่มารู้สึกตัวเหมือนกับมีอะไรมาพันที่แขนขวา
มีอะไรมาพันที่ลำตัว มอเตอร์ไซค์มันก็ล้มลงเลยค่ะ
ตัวแม่กับลูกเนี่ยนะโอ๊ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
ชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างเขาเห็นเหตุการณ์
พอมอเตอร์ไซค์ล้มก็รีบออกมาเลยนะ

ตอนที่แม่ลูกกระเด็นไปน่ะรถบรรทุกสิบล้อ

ใช่คุณคิดดูสิถ้าเกิดว่ามาทับแม่หรือว่ามาทับลูกเนี่ย

ชาวบ้านต้องไปหยุดรถสิบล้อต้องไปห้ามรถสิบล้อ
แล้วหยุดรถได้ทันในระยะแบบห้าสิบเมตรอะค่ะ

ให้นำตัวแม่แล้วก็ลูกทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล

มีแผลตามร่างกายที่ด้านขวา

ส่วนลูกชายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวแล้วก็แขนขวา
ลูกสาววัยสิบเอ็ดปีก็ได้รับบาดเจ็บตามลำตัว
คุณหมอเขาก็ต้องประถมพยาบาลพันผ้าก๊อสพันแผลให้

ทีนี้ก็ต้องมาดูสายเจ้าปัญหา
ว่ามันคือสายอะไรกันแน่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าสายตรงนี้มันไม่ใช่สายไฟนะคุณผู้ชมเป็นสายเคเบิ้ลที่พาดระหว่างเสาไฟข้ามถนน
พอมันพาดข้ามถนนแบบนี้แล้วจู่มันห้อยตกลงมา
เกือบจะถึงพื้นอยู่แล้วอะค่ะ ส่วนสายเคเบิลที่เกิดเหตุที่ไปพันตัวคุณแม่เนี่ย
ชาวบ้านเขาต้องลากไปแล้วก็ไปพันแบบนี้
กับเสาข้างทางถ้าเกิดไม่พันแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุรายที่สองรายที่สามซ้ำซ้อนมาแน่นอน
แล้วชาวบ้านเขาบอกด้วยบอกอุ้ยนักข่าวตรงนี้เนี่ยนะ
ฉันไม่อยากจะพูดเลยมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายรอบ
พวกเราเนี่ยก็แจ้งไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวนอ้าวการไฟฟ้าบอกว่า
ไม่ใช่สายของการไฟฟ้าทีนี้ทำยังไงดีล่ะ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งไปที่ทีโอทีทีโอทีก็บอกว่า
สายตรงเนี้ยไม่ใช่สายของทีโอทีทีนี้ชาวบ้านเขาบอก
พวกเราจะทำยังไงกันดีจะตัดสายพวกนี้ทิ้งก็กลัวไฟมันจะช็อต
มันจะเชิดเอาชาวบ้านเขาบอกว่าไม่รู้แล้ว
ว่าจะทำยังไงดี คือเวลาที่มันเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
บ่อยๆนะที่เราทั้งสองคนอ่านข่าวซึ่งเขาจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่เป็นเจ้าของสายนั้นมาดำเนินการในการเก็บ
ในการตัดในการซ่อมแซมสายตรงนี้
แต่ปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่คือเขาดูไม่ออกหรอกค่ะคุณผู้ชม
ว่าสายนี้มันเป็นของเจ้าไหนเป็นเคเบิ้ลอะไรเป็นสายสื่อสารอะไร
เพราะต้องไปแจ้งเจ้าของไงครับเออแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาที่มัน
แบบเนี่ยต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้ทางด้านคุณแม่ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภละแมแล้วนะ
ให้ไปดูซิว่าสุดท้ายเจ้าของสายเคเบิ้ลเนี่ย
สุดท้ายคือหน่วยงานไหนกันแน่แต่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ
เอายังไงช่วยไปดำเนินการไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบอกสายมันหย่อนยานหย่อนยานเหมือนอะไรรู้ไหมคุณ
เหมือนระเบียบวินัยของหน่วยงานที่ต้องมาดูแลสายนั่นแหละ
แต่เอาจริงนะปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะ
แล้วชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าเขาดูไม่ออกเขาดูไม่เป็น
ว่าคือของหน่วยงานไหนกันแน่ก็เลยไม่รู้จะแจ้งใคร
อันนี้อันตรายถึงบาดเจ็บนะฮะโชคดียังไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ